ชาวไทยที่นั่นเขาก็มีการจัดพิธีเรียกว่าทำบุญนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่นั่นกับคุณจอมพลดาวสุโข
บรรยากาศที่นี่จะหนาวเย็นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าประสบกรณิกรคนไทยในสหรัฐอเมริกาจำนวนมาก
เพื่อร่วมที่จะน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ที่มีคนไทยในสหรัฐเดินทางมาตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปนะครับ
เป็นประธานในพิธีตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นอกจากนี้ทางวัดยังจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
โดยมีพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์ท่ามกลางคนไทยที่หวังจะมาแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คุณสมชายไทยทันกรรมการอำนวยการวัดไทยลอสแองเจลิสเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะครับว่ากิจกรรมน้อมถวายบังคมแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในช่วงที่ผ่านมามีคนไทยในสหรัฐทั้งในลอสแองเจลิสและพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมเป็นจำนวนมากและทางวัดก็จะจัดกิจกรรมเช่นนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี
เป็นผู้ดำเนินการในการทอล์กโชว์
ซึ่งบรรยากาศทั้งหมดสามารถติดตามได้
ในช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีต่อไปครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี